ไปต่อที่บุรีรำนะฮะมีเหตุการณ์คุณครูสองคนเขาปะทะคารมกัน
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าคุณครูฝ่ายการเงินเนี่ย
เอาเงินยักยอกค่าอาหารกลางวันของเด็กไปจ่ายค่างวดรถนักข่าวไปเจอ
แล้วคุณครูเขาไปเจอหน้ากันพอดีมันเกิดอะไรขึ้นไปติดตามบรรยากาศเลยครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะอันนี้โรงเรียนที่เกิดเหตุ
ขออนุญาตใช้คุณครูเอนามสมมุติละกัน
คุณครูเอเป็นคุณครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
บอกว่าผู้บริหารของโรงเรียนและครูฝ่ายการเงินเนี่ยนะฮะ
มีพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใสเลยในการบริหารงาน
มีการยักยอกเงินอาหารกลางวันของเด็ก
พอไปตรวจสอบปุ๊บไปพบคุณครูเออยู่กับชาวบ้าน
อยู่คุ้มหลังโรงเรียนร้องไห้ฟูมฟายเลยครับ
พูดบอกว่าก็แค่มาถามว่าเงินอาหารกลางวันของเด็กหายไปไหน สี่พันแปดร้อย
ก็ถูกคุณครูร่วมโรงเรียนกดดันให้ลาออกนะฮะ
ผอของโรงเรียนเขาบอกว่าโรงเรียนมีเป้าหมายให้เด็กนักเรียนนั้นอยู่ดีกินดี
อาหารกลางวันทุกมื้อจะต้องมีประโยชน์และก็ดีด้วย
ส่วนการหักเงินของโครงการอาหารกลางวันตัวเองไม่ทราบ
เมื่อคุณครูเอได้ยินเสียงสัมภาษณ์โอ้โหมีการโต้แย้งกันกับผอเป็นระยะนะครับ
จนกระทั่งเขาทะเลาะกันในวงอาหารกลางวันด้วยนะครับ

แน่นอนค่ะ ถ้าเราไม่มีอาหารให้เด็กกินมันก็จะ
น่าทำอาหารเพราะบอกว่าทำไม่มี
ไม่มีฉันให้คุณแค่นี้
ฉันบอกว่าอ้าวแล้วเงินพวกนี้ไปไหน

อ้าวถ้าคนไม่ละอายแก่ใจขอพูดตรงๆ

ทวงเงินกับคุณครูฝ่ายการเงินเมื่อสักครู่ก็นั่งเถียงกันไปกันมา
คุณครูเอบอกว่าฉันสอนที่นี่มาสามสิบปี
ตั้งแต่มีโครงการอาหารกลางวันสังเกต
เห็นความผิดปกติหลายต่อหลายอย่าง
โดยเฉพาะอาหารของเด็กมันไม่มีคุณภาพเลย
ผู้ปกครองก็ฝากบอกมาลูกหลานกินข้าวมันไม่อิ่ม

ต่อมาตัวเองได้รับมอบหมาย
ให้รับผิดชอบเรื่องของงบอาหารกลางวัน
ซึ่งมีงบเดือนละสองหมื่นหนึ่งพันบาท
เงินนี้สามารถซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหาร
มันจนเหลือจนเด็กอิ่มได้
แต่ว่าช่วงหลังขอเบิกเงินอาหารกลางวัน

แต่ได้มาไม่ครบมันหายไปสี่พันแปด

คุณครูการเงินบอกว่าก็เอาไปจ่ายค่างวดรถกับเลี้ยงครอบครัวไปแล้ว

เรื่องนี้ก็เลยพยายามทวงถามไปทางผอตลอด

แต่ตอนนี้ใกล้เกษียณแล้วไม่

แคร์แล้วนะฮะเพื่อความยุติธรรมเป็นครั้งสุดท้าย

เพราะมีอีกหลายอย่างที่โรงเรียนนี้ต้องแก้ไข
คือตอนนี้ที่เราไปเจอเป็นตอนแรกนะคุณ

คือยังแบบเหมือนกับพยายามทวงความยุติธรรม

คุณครูเอเหมือนโดนกดดันไปร้องไห้
ภาพแรกที่เห็นคือภาพหลังจากเหตุการณ์นี้ไปแล้ว
ก็คือไปร้องไห้ว่าไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลย
อุตส่าห์มาทวงคืนความยุติธรรมให้กับเด็ก
ค่าอาหารกลางวันมันหายไป สี่พันแปดร้อย นะครับ